ที่ผมพูดถึงในช่วงแรกที่เราลงเป็นข่าวใหญ่กัน

ซึ่งเป็นนักชกที่สื่อแล้วก็บรรดาคอมวย
ยกให้เป็นนักชกหมายเลขหนึ่งของโลก

แต่ของเราเนี่ยวางเกมการชกได้ดีมากนะครับ

แล้วก็ส่งทางกอนซาเลสลงไปนับแปะ
แล้วหลังจากนั้นนะครับก็ประคองตัวสูสีตลอดนะครับ
สุดท้ายเนี่ยครบสิบสองยก
คนแรกให้เสมอ๑๑๓เท่ากัน
แล้วก็อีกสองเสียงให้เราชนะ หนึ่งร้อยสิบสี่ หนึ่งร้อยสิบสอง

แล้วก็สุดท้ายนะครับเสียสำคัญที่เม็กซิโก
กลับมาคว้าแชมป์โลกที่สหรัฐอเมริกา

และเป็นนักชกคนที่สี่ในการชกที่อเมริกา

ที่สามารถคว้าแชมป์โลกที่อเมริกาได้นะครับ

ส่วนศรีสะเกดนะครับก็มีคนนำจังหวะภาพ
ในการตัดลำตัวโรมันนะครับในช่วงปลายยกที่หนึ่งมาให้ดูกันครับ
เขาบอกว่าถ้าเทียบกับการ์ตูนเนี่ยจะคล้ายหมัดลิเวอร์โบนะครับ
หนึ่งในหมัดเด็ดของมาคุโนอุจิอิโปะนะครับ
ซึ่งเป็นพระเอกการ์ตูนชื่อดังเรื่องก้าวแรกสู่สังเวียน
ใครที่ชอบอ่านการ์ตูนต่อสู้เนี่ยน่าจะคุ้นจังหวะนี้ดี
เขามาเปรียบเทียบกันแบบนี้เลยนะครับ
ส่วนสื่อต่างชาติประโคมข่าวชัยชนะของศรีสะเกดนะครับ

แล้วก็บอกว่านี่เป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ

อยากจะรีบแก้มือเร็วอยากเจอกันอีกครั้งหนึ่ง

คุณเจียมศักดิ์วังเอกแล้วก็คุณแม่หนูรัฐนะครับ
ก็บอกว่าจะเดินทางจากบ้านเกิดนะครับของศรีสะเกด
ก็คืออำเภออุทมพรพิสัยนะครับ
มารับลูกชายกลับมานะครับ
ถึงประเทศไทยที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
วันพรุ่งนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ